แมวดุมันจะดุสักขนาดไหนกันเชียวแมวอะ
ความจริงมันก็จะต้องแบบเป็นแมวขี้อ้อนหวงตัวนิ่ง
แต่เวลาแมวมันดุนะมันขวนมันกัดนะ
จะให้ดูแมวตัวนี้ค่ะอันนี้ดุจริงแมวแม่ลูกอ่อนค่ะ
โอ้ แม่รู้แล้วแม่รู้แล้วอุ้ยมาเร็ว ไม่ออกลูกไม่ออก

โอ้โหมันดุจริงทั้งขู่ทั้งขย่ำเลยคุณ

แล้วผมเสียวแทนนะคุณเจ็บแทนเพราะอะไร
เวลาแมวมันกัดคมเขี้ยวเนี่ยมันคม

สกุล confirm มาแบบนี้แล้ว แต่คุณผู้ชม เอาจริงตัวมันอะ
ตัวมันอ้วนมากเลยนะขณะมันเดินธรรมดาพุงมันจะติดพื้น
อยู่แล้วอะที่แรกคือถ้าเกิดเราเห็นแบบนี้เราก็จะแซวเราก็จะแบบ
มันน่ารักใช่ไหมแต่ว่าแบบนี้นี่แซวไม่ออกเลยอะ
เพราะมันดุมากค่ะ แมวเนี่ยหรือสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงเนี่ย
จะไม่น่ารักจะดุเมื่อมันห่วงลูก อืม ถูกต้อง
นี่ไงคือแม่แมวตัวนี้มันจะออกลูกใช่ไหมตรงจุดแพ็คสินค้า
ผู้หญิงคนนี้เธอก็เลยอุ้มไปวางในกล่องที่ชั้นสองของบ้านไง
ก็คือกะว่าแบบเออลูกเดี๋ยวจะออกลูกมาออกตรงนี้นะ
ก็เฝ้าอยู่ใกล้ค่ะเพราะว่าก็ไม่รู้ต้องทำไงต่อไง
แม่มาเวลก็มาเฝ้ารอดูมาเวลออกลูก
แต่สุดท้ายมาเวลทำแม่ซะแล้ว ใช่ค่ะคือมาเวลคงโมโหแหละ
พุ่งเข้าไปกัดแล้วนี่คือสภาพแผล โดนไปแบบระบมอะ ครับ
จุดอยู่เหมือนกันนะ ต่อให้ตรงแบบข้อเท้าทั้งสองข้างตรงน่องทั้งสองข้างแต่ดูสิรอยขย้ำรอยเขี้ยวอะคุณ ไอ้จุดๆแบบนั้นน่ะเจ็ดวันแรกนะไปไป โรงพยาบาลไปทำแผลทุกวันเลย เนี่ย ชาวเน็ตมาบอกค่ะบอกว่าไม่ค่อยเห็นแบบนี้ อือฮึ โอ้โ ฮ ครับ อือฮึ
แต่ปกตินะแมวที่แบบมันเพิ่งคลอดลูกมันจะแบบดุแบบนี้อยู่แล้ว
เออเออเออเออโหเห็นแล้วก็แบบ
แล้วบางทีบางทีย้ายเข้าไปให้มันไปตกลูกที่จุดที่มันไม่เคย
อาจจะไม่คุ้นเคยแล้วเราดันไปอยู่ด้วยในจุดที่เขาก็ไม่คุ้นเคยเหมือนกัน
แล้วนี่สังเกตนะ สังเกตอันนี้คือตอนที่แบบมันเป็นปกติมันก็แบบจะโอเค แต่คุณดู ไอ้กัด ฮะได้
ตอนที่แบบเอ่อ ใช่ นี่เด็กๆเด็กๆได้เก้าวันแล้วคุณ
เขาบอกว่าจริงสังเกตได้ง่ายคือแมวมันจะแบบทำหางพองอะ
ทำหางพองเวลาที่แบบมันไม่พอใจมันโมโหอะค่ะ
หูมันจะตั้งหูมันจะลู่แล้วนะ
ค่ะ นี่มันห่วงมันเพิ่งตกลูกไงคุณแต่ผ่านไปแล้วเก้าวันมันก็ห่วงน้อยลงแล้ว ใช่
แหมมาเวลลูกตอนแรกเรียกว่าสมมุติไอ้เวลไอ้เวล
ตอนหลังมากัดมากวนแม่ไปไอ้เว้ย
นะฮะแต่มันก็ยังน่ารักอยู่นะฮะแต่มันจะมีช่วงจังหวะของความดุนั่นแหละ